ดูความคืบหน้าคดีที่ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอกุชินารายจังหวัด กาฬสินธุ์เนี่ยนะคะ
กระทำอาณาจารย์แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือ
ถ่ายภาพถ่ายคลิปลูกเลี้ยงของตัวเองวัยสิบเก้าปี
ขณะที่น้องกำลังอาบน้ำอยู่
คุณแม่พาไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะศึกษาธิการจังหวัดกาลสินนะคะ
มีมติปลดออกผู้อำนวยการคนดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็จากกรณีที่แม่ของน้องวัยสิบเก้าปี
แล้วก็เป็นข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
เข้าร้องทุกข์กับผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
ตำรวจแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดบอกว่า
ลูกสาวถูกอดีตสามีใหม่ซึ่งก็เป็นพ่อเลี้ยงของน้องนั่นเองค่ะ
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการในโรงเรียนแห่งหนึ่งของอำเภอกุชินาราย
จังหวัดกาลสินใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายภาพแอบถ่ายเป็นคลิปขณะที่น้องอาบน้ำเนี่ยนะคะ
พร้อมกับลวนลามทำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมานานนับปี
จนกระทั่งคุณแม่พาน้องไปแจ้งความไว้ที่สพกุชินาราย
แล้วก็นำไปสู่การตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องดังกล่าว
จากนั้นนะครับภูมิในการโรงเรียนได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาอาณาจารย์เด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีกับพนักงานสอบสวนนะครับ
เบื้องต้นทางศึกษาธิการจังหวัดก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงทันทีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนปีที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะนายกิติพฤษพลพิลา
จากนั้นค่ะคณะกรรมการก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ในที่สุดก็มีผลสรุปออกมาบอกว่ามีความผิดจริงตามที่มีผู้ร้อง
จึงเสนอเรื่องไปยังคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดพิจารณา
แล้วก็เมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่ประชุมก็เลยมีมติปลดผู้อำนวยการคนดังกล่าวออกจากราชการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากนั้นก็จะทำหนังสือเป็นลายลักษณอักษรส่งไปที่หน่วยงานต้นสังกัด
เพื่อให้ดำเนินการต่อไปค่ะ สาเหตุที่ปลดออกคือ กรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงที่ที่ทางศึกษาธิการจังหวัดได้ตั้งไปเนี่ยก็ได้รายงาน ได้รายงานผลการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงนะฮะเป็นกรณี
ให้ปลดออกนะครับเสนอมาปลดออกทีนี้ทางกสจก็เห็นพ้องต้องกัน
ว่าเห็นด้วยกับที่กรรมการสอบสวนวินัย อย่างร้ายแรงเสนอมา
ก็เลยมีมติให้ปลดออกนะครับ ตอนนี้เหลือขั้นตอนออกคำสั่งปลดออก
นะครับคงภายใน อาทิตย์นี้ไม่เกินอาทิตย์หน้า
นะคะนายอัธพลตรึกตรองซึ่งเป็นศึกษาธิการภาคสิบสองแล้วก็เป็น

โทษทางวินัยกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ถูกร้องเรียน
คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงตรวจสอบแล้วพบว่ามีมูลความผิดและถูกตั้งคณะกรรมการสอบวินัยอย่างร้ายแรงในสามกรณีด้วยกัน

ผู้เรียนทุจริตต่อ
หน้าที่ราชการแล้วก็เสพ

ให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบ

กรณีนี้ถือว่ายังโชคดีนะคะที่

คือให้ปลดออกก็คือเสมือนกับว่า

ไล่ออกนี่คุณไม่ได้อะไรติดมือกลับไปเลยนะคะ